ทุกผู้ชมครับ ต้องจำได้อยู่แล้วล่ะนะเราเพิ่งเล่าไปเมื่อวานนี้มั้งนะ
เรื่องของเจ้าอาวาสวัดที่ บุรีรำนะครับที่ไปก่อเหตุข่มขืน เด็กหญิงคนหนึ่ง
ตั้งแต่เรียนมสองจนเขาอายุสิบแปด แล้วเรื่องมาแดงเพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กตั้งท้องนะ ใช่
ก็เลยยอมบอกความจริงกับยายกับแม่ เขาก็ไล่ตามกันจนรู้ว่าอ๋อ
จ้าวาดวัดในพื้นที่นี่เองนี่ฮะ
เมื่อก่อนนี้ ชื่อพระสง่าวงเมืองนะครับเป็นพระนักพัฒนาเป็นเจ้าวาดวัดเมืองดู่
พอถูกแจ้งความโดยแม่ของเด็กนะครับ
แม่บอกว่าเริ่มแรกครั้งแรกสุดตอนลูกสาวมสองลูกสาวมีอาการลักษณะ
ท้องอะไรพวกเนี้ยพระรูปนี้ไม่รู้รู้ยังไงก็มารับบอกว่าจะพาไปช่วยเหลือที่วัด
แล้วก็ไปวางยาข่มขืนเขาเลยข่มขืนต่อเนื่องเรื่อยมาข่มขู่เด็กเอาไว้
พอแจ้งความ ก็ถูกแจ้งข้อหาโดยตำรวจนะฮะตำรวจสพหนองสองห้อง
เขาก็รับสารภาพว่าข่มขืนเด็กจริงแต่ว่าแค่ครั้งเดียวเมื่อเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งเด็กอายุเกินสิบแปดแล้วนะครับแล้วก็ยินยอมชดใช้เจรจาค่าเสียหายกันไปแสนห้า
ทางนี้เขาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ติดใจเอาความนะครับ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเพิ่มเติมก็คือว่า ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่อดีตพระสง่าวงเมืองเซ็นหนังสืออะ อ่า เพราะ ถูกจับศึก ค่ะ
ก็เหมือนกับเซ็นยอมรับแล้วข้อหาต่างอ้าวศึกพ้นจากความเป็นพระอาบัติปราชิกขนาดนี้
ข่มขืนผู้หญิง แล้วก็หายตัวไปคิดว่าก็คงจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปแอบกบดานอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ก็ยังทำตัวเป็นพระอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่ในผ้าเหลืองเหมือนเดิม
กองปราบได้รับแจ้งครับวันนี้ก็เลยบุกไปรวบตัวอีกครั้งหนึ่งฮะ ค่ะ
แล้วก็พาไปให้เจ้าวาดวัดศึกครับเพราะว่าเจ้าวาดที่สำนักสงฆ์
ท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปก่อคดีมาเพราะเอิญท่านก็ไม่ได้ตามข่าวไง
ว่ามีคดีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นคิดว่าเป็นพระที่คือเขาเคยบวชที่นี่นะ
เคยบวชที่นี่ก่อนจะไปอยู่บุรีรำก็คิดว่าคงจะมาขอจำวัดอยู่ด้วย
ก็เลยให้อยู่ปรากฏว่าเนี่ยฮะไปข่มขืนผู้หญิงมาถูกจับศึก
แล้วยังมากบดานจะเป็นพระอยู่ที่นี่เอาเป็นว่าตอนนี้กองปราบไปดำเนินการจับศึกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากทราบข่าวนี้นะครับ คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปคุยกับแม่ของเด็กสาวผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะที่แม่เขาบอกว่าที่เขาไปแจ้งความเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เป็นพระเป็นเจ้าวาดในพื้นที่อะก็ไม่อยากจะให้มีพระแบบเนี้ย
อยู่ในพระพุทธศาสนาอีกอะ ค่ะเพราะแม่บอกว่านอกเหนือจากลูกสาวแม่แล้วเนี่ย
มีเด็กผู้หญิงคนอื่นด้วยนะ ที่โดนแบบนี้โดนข่มขืน ใช่
แต่ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าบอกเพราะว่าเป็นพระนักพัฒนา
แล้วคนเริ่มสายศรัทธากันไง เลยเก็บเงียบเอาไว้มาตลอดอะ ถูกต้อง อ่า
นี่โดนคดีแล้วยังแอบไปเป็นพระอยู่ที่อื่นอีกอะแต่ถูกไล่จับศึกอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ แม่ของเด็กสาวผู้เสียหายบอกว่าความจริงทางครอบครัวก็อยากจบเรื่องนะ
ไม่อยากจะไปพูดไปเจรจาต่อรองอะไรอีกเพราะว่านายสง่าเองก็ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินแสนห้าแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องเด็กในท้องของลูกสาวที่ตอนนี้ตั้งท้องห้าเดือนเนี่ยเดี๋ยวถ้าคลอดลูกมาแม่ก็จะเลี้ยงหลานเองนะครับ
ขอให้จบไว้เท่านี้สภาพจิตใจตอนนี้ลูกสาวก็ยังแย่อยู่
เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่ามีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของลูกสาวมาก
เรื่องหลานเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเราเลี้ยงเราเอง
ก็อีกอย่างหนึ่งเราก็โดนชาวบ้านแถวนี้เขาว่าให้ด้วยใช่ไหม

อืมก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรละ

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีข้อมูลจากชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับวัดเมืองดู่

ชาวบ้านเขาบอกว่า เด็กสาวที่เข้าไปหาอดีตพระสง่า เข้าไปหาจริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ที่ไปหาเนี่ยก็เพราะว่าเด็กสาวคนนี้เขาไม่สบาย
ก็เลยไปหาอดีตพระสง่าให้ช่วยรักษาให้กินยาสมุนไพรแล้วก็นั่งสมาธิ
อดีตพระสง่าดูดวงให้ แล้วเห็นว่าดวงของเด็กผู้หญิงคนนี้ สมพงษ์กับตัวอดีตพระสง่า
ก็เลยรับไว้เป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำ แต่จากนั้นเนี่ยค่ะเด็กสาวคนนี้ก็มาที่วัดอยู่บ่อย
แต่ที่ไปวัดบ่อยเนี่ยก็เพราะว่ามีเพื่อนเป็นเนรในวัด
เหตุผลที่มีเพื่อนเป็นเนรในวัดก็เพราะว่าเด็กสาวคนนี้นิสัยเหมือนผู้ชายเหมือนเป็นธอมอะไรแบบเนี้ย
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
พอปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือเมื่อปีที่แล้วอะค่ะก็ไม่เห็นเด็กสาวมาที่วัดเมืองดูอีกเลย
มาอีกครั้งมาบอกว่าอ้าวท้องกับอดีตพระสง่า แล้วก็มาบอกว่าถูกขืนใจมาห้าปี
ชาวบ้านบอกว่าไม่เชื่อค่ะเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับวัดมาตลอด
เชื่อว่าลูกในท้องของเด็กสาวคนนี้ไม่ใช่ลูกของอดีตพระสง่า
เพราะที่ผ่านมาอดีตพระสง่าก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายหายเรื่องผู้หญิงมาก่อน

แต่ตำรวจมาแจ้งข้อหาเขาก็สารภาพนี่
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าที่อดีตพระยอมรับยอมสารภาพยอมจ่ายค่าเสียหายให้กับเด็กสาวเนี่ยนะ
ก็เพราะอยากให้เรื่องนี้มันจบ ไม่อยากให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียงคืออยากให้มันจบจบไป
และสาเหตุที่ต้องหนีไปอยู่สำนักสงฆ์ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาก็เพราะว่าตำรวจแหละ
ตามรังความจนอยู่ที่วัดนี้ไม่ได้ไม่ได้ย้ายหนีนะก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อความสบายใจ
โผล่มาอีกทีนึงเขาบอกว่าท้อง ท้องทีนี้เขาก็ถามพวก อืม พวกก็ถามว่าท้องกับใคร บอกท้องกับคนบ้านโคกระกาน้อย
ทำไมมาอยู่ๆมามามามามาหาหลวงพ่อนะเพราะอะไรเนี่ยยายอยากรู้เรื่องนี้แหละอืมตอนแรกน่ะถ้าหลานมันบอกว่าเออยายหนูท้องกับหลวงพ่อสง่ายายนี่แหละคนเอาตำรวจมาจับเลยลูก
หลวงพ่อถึงต้องยอมจ่ายหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แล้วต้องหนีออกจากวัดเพื่อไปอยู่อำเภอประทาย เมื่อเขาไม่ได้ผิดอะ ไม่ ไม่ได้หนีเพราะตำรวจมาทุกวันเลย จะให้หนีได้ยังไงตำรวจเข้ามาบอกให้ออกไปหลวงพ่อก็ต้องออกไป
กลับมาสู่คดีคืนเลยค่ะหลวงพ่อ
ถ้าหลวงพ่อไม่ผิดหลวงพ่อกลับมาเลย
สงสารโยมที่รักหลวงพ่อค่ะ

โอ้นี่ถึงขั้นร้องห่มร้องไห้เลย คือในฝั่งของชาวบ้านที่เขาเชื่อนะ ใช่
ที่เขาศรัทธาอดีตพระสง่าเนี่ยบอกว่า
ถ้าเด็กหญิงที่เสียหายคนนี้คลอดลูกออกมาเนี่ยอยากให้ตรวจดีเอ็นเอเลยนะ
อยากให้ตรวจดีเอนเอเลยว่าใช่ลูกของอดีตพระสง่าหรือเปล่า
อันนั้นก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องที่บอกว่า
ตำรวจไปตามรังความอดีตพระสง่าเนี่ยตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้รังความนะ ค่ะ
ท่านรองภูมิกับการสพหนองสองห้องจังหวัดบุรีลำ
พันตำรวจโทสำรานแสงรำบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
พอตำรวจดำเนินคดีกับนายสง่านายสง่าก็สารภาพว่า
ข่มขืนเด็กสาวจริงเมื่อเมษายนที่ผ่านมา
ก็ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงสาว
แล้วก็เจรจากับผู้เสียหายเขาก็ตกลงกันชดใช้เงินให้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ทางฝั่งผู้หญิงเขาก็ยอมความให้ก็เรียบร้อย ค่ะ
แต่ที่กองปราบเขาไปตามเนี่ยแล้วจับศึกเนี่ยเขาไม่ได้รังความ
เพราะ ทางคดีคุณจบแต่ทางธรรมเนี่ยทางพุทธศาสนา
คุณเป็นพระแล้วคุณไปข่มขืนผู้หญิงเนี่ย
อันนี้อาบัติปราชิกแล้วกลับมาบวชอีกไม่ได้
ยังไงก็บวชไม่ได้พอมีข่าวว่าคุณไปบวชไปแอบบวชอยู่ก็ต้องไปจับศึก
ใช่ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องทำ

คือถ้าจะอยู่ที่อื่นเป็นผู้คนปกตินุ่งขาวห่มขาวที่ไหน

ถึงเวลามีอะไรก็คุณจะไปทำอะไรก็ทำไปเขาไม่ได้ว่า